เวลาคุณผู้ชมไปร้านอาหารหรือว่าสถานบันเทิง

มันเป็นช่วงพีคของรายการแล้ว

ราดน้ำมัน ใส่เป้าตัวเอง

น้ำมันไฟโอ้โห

เขาลาดน้ำมันไฟแชคใส่อะไรตรงนั้นน่ะ

ทำไมพี่มันเป็นปัญหานะเหรอไอ้ตรงนั้นนะพี่จะไม่เอาไว้แล้วใช่
เผาทิ้งซะเลยอย่างนี้หรอ
มันใช้เงินเก่งใช่ไหมหรือยังไงไอ้ตรงนั้นน่ะ

ก็เลยจะเผาทิ้งหรือเปล่า
แต่ว่าอันนั้นพูดให้ตลกแต่พูดไม่ตลกอะ

พี่ดูข้างหลังดิข้างหลังไอ้พวกที่บุบุ

แต่เดี๋ยวฟังพี่เขาหน่อยไหม ฟังเหตุผลพี่เขาหน่อย
แต่ว่าคลิปนี้โดนคอมเมนต์ตำหนิเพียบคุณผู้ชมทัวร์ลงเลยล่ะเพราะเขาก็กลัวกันว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยโศกนาฏกรรม
ที่เกิดขึ้นหลายรอบแล้วคุณผู้ชมอะ คุณกริชวิรุณหมานครับหรือว่าคุณฟาร์ม
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นนักร้องของวงดนตรีเนี่ยแล้วก็ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมันเกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งตัวเมืองเชียงใหม่
เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นช่วงท้ายการแสดงแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ก็เลยเอาน้ำมันราดซะเลยแล้วก็จุดไฟที่เป้ากางเกงตัวเอง
แต่ทีนี้วงผมเนี่ยตระเวนเล่นหลายผับหลายร้านในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เล่นมาหลายปีแล้วก่อนหน้านี้จะเน้นโชว์เพลงเป็นหลักแต่หลังๆมาผมรู้สึกว่า
มันอาจจะน่าเบื่อ ก็เลยหาอะไรมาสร้างความสนุกสร้างความตื่นเต้นนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เผา โอ้โ ฮ โอ้โฮ เหรอ? เผาส แน่เหรอเ ผาอะไรอะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เผาฉาบเหรอ ของมือกลองอะ เนี่ย เผาอันนู้นอันนี้บ้าง
ผมเนี่ยจะนัดแนะกับนักดนตรีทุกคนนะแล้วผมจะแจ้งทางร้านให้รู้ล่วงหน้าก่อน
ร้านเขาก็อนุญาตนะและการแสดงทุกครั้งก็อยู่ภายใต้ความปลอดภัย

ส่วนที่คนออกมาตำหนิเนี่ยมองว่ามันเสี่ยงจะเกิดอันตรายเนี่ย
ผมมองว่ามันมองต่างกันได้แหละ
ผมขออภัยด้วยถ้าหากทำให้ใครไม่สบายใจ
แต่ยืนยันนะว่าผมระวังระมัดระวังสูงสุดแล้วล่ะ

ลองลองฟังเขาหน่อยลองฟังคุณฟาร์มเขาหน่อย

แล้วก็บอกกับร้านที่จะเอามาใช้แล้วว่า

โอเคไหมได้ไหมร้านเขาบอกโอเค
เราก็จะเตรียมการเพื่อเป็นการ safety ของเรา
แล้วก็เซฟตี้จากร้านแล้วก็หรือว่าลูกค้าอะไรด้วยครับ
เรามองถึงความปลอดภัยเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้ว

ดับเพลิงอยู่ใกล้นั้นอยู่แล้วครับผม

ไม่ผิดครับที่จะรู้สึกแบบอันตรายกับร้าน
หรือว่ารู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผมทำหรือว่าอะไร
ก็ อาจจะขออภัยด้วยที่ทำให้รู้สึกไม่ดีครับ
ฟังจนจบเนี่ยนะรวมถึง ฟังดอมอ่านด้วยไอ้คำที่บอกว่าคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดเนี่ย ผมเตรียมเตรียมมาแล้ว คือแค่นั้นเลยนะแค่มีถังดับเพลิงอยู่ใกล้ๆแล้วก็บอกว่าในคลิปนี้อาจจะไม่เห็นอันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าผมอะแบบคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดแล้ว อ่า เออ อะเตรียมถังดับเพลิงมาใกล้ๆแล้วโอ้

แม้พฤติกรรมจะยังไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายนะพี่เบิร์ต

ที่ก็เลยกำชับสายตรวจให้ขอความร่วมมือไปขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการร้านและสถานบันเทิง ไม่ให้มี
ก็ห่วงความปลอดภัยของคนมาใช้บริการหน่อยก็ดีนะพี่นะ เออ

คือเขาคิดถึงเหมือนกับแบบเวลาไปร้านอาหารแล้วมีโชว์ควงกระบองไฟ
เฮ้ย นั่นเขา กลาง แจ้ง เออนั่นเขา กลางแจ้งเขา ก็เลยแบบ เอาไฟมา เล่นแบบ เอออ๋อ ครับ